ไปดูอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งเหตุ

พุ่งไปเสยชนท้ายกับรถสิบล้อค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะคือสภาพศพคอเกือบขาดเลยอะค่ะ
นี่คือถนนสายสามสี่เจ็ดปฐุมธานีบางปะหัน
รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถสิบล้อสภาพคือพังยับเลย

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจีรวัตรไรอุดมอายุสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาปวสปีหนึ่งแผนกช่างก่อสร้าง
คนขับรถสิบล้อนายอุดมศักดิ์น้อยนบอายุสี่สิบเก้าก็บอกว่า
เขาก็ขับรถบรรทุกมารับสินค้าเป็นของชำรวย
จากพระพุทธมณฑลสายสามเขาจะไปจังหวัดเลย
พอวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุอยู่ช่องเลนซ้ายสุดได้ยินเสียงโครมค่ะ
ตอนนั้นคนขับรถบรรทุกบอกว่าไม่รู้ว่าเสียงอะไร
รถยนต์ที่ขับตามหลังมาวิ่งมาประกบ
แล้วก็บอกว่ามีรถจักรยานยนต์ชนท้าย

แล้วก็เห็นว่าเสียชีวิตอยู่ท้ายรถนะคะ
ไปดูคนก็มากัน ครับ ก็เลยเสียชีวิตแล้ว วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ในพื้นที่พระนครศรีธุยานะครับ
มีญาติมีครอบครัวมีเพื่อน
ที่เรียนกับผู้ตายก็มารดน้ำศพกันนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายจีรวัตรหรือว่าน้องดรีมนะฮะ

ที่ต้องสูญเสียลูกชายไปอย่างกระทันหัน
แม่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่ามีลูกสาวคนโตหนึ่งคน
แล้วก็น้องดรีมที่เป็นลูกชายคนเล็ก

ได้คุยโทรศัพท์กับลูกชายนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุบอกว่าให้รีบกลับบ้าน ซึ่งจะถึงวันเกิดนะก็ขอให้เขารีบกลับบ้านเขาก็รับ
แล้วทำไมต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกชายด้วยมาเสียชีวิตก่อนวันเกิดเพียงแค่หนึ่งวัน วันคล้ายวันเกิด
ปีนี้ลูกชายจะอายุครบสิบเก้าปี
ตั้งใจจะจัดงานวันเกิดให้มาก
แต่กลับเป็นว่าต้องมาจัดงานศพให้กับลูก
เราต้องทำงานตอนมืดไงเขาก็โอเคแม่เดี๋ยวต้องรีบกลับ แล้ววันนี้วันเกิดเดี๋ยวเพื่อนจะมานะแม่เพื่อนเตรียมเค้กไว้หมดแล้ว ทุกปีเขาจะมากันทุกปี
เยอะอย่างนี้เลยทุกปีเขาจะมากินกันที่บ้านทุกปี

นิ่มบวชก่อนเอาให้ได้พรรษา

ได้คุยกันเลย

ทำงานหนักทุกวันก็เพื่อน้องดีม
เยอะแล้ว แม่ไม่รู้จะทำให้ใคร
เห็นแล้วก็เศร้านะฮะ วันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของน้องเขาเลยครบสิบเก้าปีครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆก็เลย ค่ะ
จุดเทียนเป่าเค้กวันเกิดให้